อีกหนึ่งครอบครัวค่ะต้องให้กำลังใจเช่นเดียวกันค่ะ
อาแหลมมริสันคุณผู้ชมทราบข่าวนี้ก็ตกใจเหมือนกัน
แหลมมอริสันเนี่ยคือมือกีต้าชื่อดังเลยนะคะวง
เมื่อลูกสาวนะคะน้องแน็ตนัชชาเนี่ยโพสต์นะคะว่าคุณพ่อป่วยหนัก
ค่ะคือเมื่อคืนนี้นะคะคุณแน็ตเนี่ยค่ะก็ลูกสาวของพี่แหลมนะคะ
ก็ได้โพสต์ภาพนี้ในอินสตาแกรมนะคะเธอถ่ายคู่กับคุณพ่อ
ขณะที่นอนอยู่บนเตียงคนไข้นะคะโดยสังเกตว่าอาแหลมเนี่ย
ยังมีสีหน้าแบบยิ้มอยู่คุณผู้ชมแล้วก็ชูสองนิ้วนะคะ
โดยคุณแน็ตเนี่ยค่ะเขียนข้อความบอกว่าตอนนี้คุณพ่อติดเชื้อในกระแสเลือด
กำลังรักษาตัวอยู่ ไอ ซี ยู ฝากพี่น้องคริสเตียนนะคะ
อธิษฐานเผื่อคุณพ่อแหลมด้วยนะคะพร้อมกับมีบทความจากพระคัมภีร์ล่ายาวนะคะ
ทำนองที่ว่าขอให้พระเจ้าคุ้มครองคุณพ่อให้ปลอดภัย
และขอกำลังใจจากทุกคนไปถึงคุณพ่อ
ซึ่งก็มีหลายคอมเมนต์เนี่ยส่งกำลังใจให้อาแหลมเยอะมากจริงค่ะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะบันเทิงไทยรัฐได้โทรศัพท์ไปหาภรรยาของอาแหลมเนี่ยแหละค่ะระหว่าง
ตอนนี้อยู่ระหว่างเดินทางจากกรุงเทพไปเยี่ยมอาแหลม

โดยเปิดเผยบอกว่าอาแหลมเนี่ยล้มในห้องน้ำเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
แล้วก็ตอนแรกไม่ทราบว่ากระดูกกบก้นกบหักนะคะ
ปรากฏว่าสักพักเนี่ยสองสามวันที่ผ่านมารู้สึกเจ็บ
แล้วก็ไปโรงพยาบาลนะคะแล้วก็คือไม่ใช่แค่ก้นกบที่หักนะคะ

แล้วปรากฏว่านะคะความดันตกค่ะคุณผู้ชม
ท้ายที่สุดนะคะเกิดติดเชื้อในกระแสเลือดเนี่ยแหละค่ะ

โดยภรรยานะคะก็ขอบคุณแฟนที่เป็นห่วงนะคะ

แหลมมริสันหายป่วยในเร็ววันนี้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราจะเกาะติดอีกหนึ่งข่าวเหมือนกันนะ

ค่ะก็ส่งกำลังใจทุกท่านแล้วก็รวมถึงครอบครัวด้วยแล้วกันนะคะ